เสียงดนตรีที่คุณจะได้ฟังเนี่ยไม่ได้เกิดจากเครื่องดนตรีใดๆ

ที่เห็นเคยเห็นไหมครับคนเขาไปวนนิ้วรอบแก้ว

เป็นเสียงดนตรีอาจจะมีบางตัวโน้ตแต่คราวนี้มาเป็นเพลงเลย
ไปฟังกันฮะนี่ที่เชียงใหม่ครับ

นะฮะนี่คือคุณอาบุญมีนันทแสงวัยหกสิบหกปีนะครับ
ท่านเป็นอดีตนิติกรหน่วยงามราชการแห่งหนึ่ง
ก็กำลังบันเลงดนตรีจากแก้วบรันดีเปิดหมวก
บริเวณริมถนนราชดำเนินกลางเมืองเชียงใหม่
ใครผ่านไปมาบอกว่าต้องหยุดดูแล้วก็โอ้โหฟังซะหน่อยสิ

นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหยุดฟังกันหมดเลย
โดยคุณลุงนำแก้วบรันดีขนาดต่างกันจำนวน ยี่สิบห้า ใบ
ใส่น้ำในแก้วที่ไม่เท่ากันนะนะระดับต่างไปมา
จากนั้นใช้นิ้วมือเปียกน้ำลูบไปมาบนขอบปากแก้ว
แล้วก็เกิดเสียงดนตรีอันภัยร้อเล่นเป็นเพลงได้อย่างภัยร้อเลยนะครับ
เพลงไทยหรือจะเป็นเพลงสากลก็เล่นได้หมดนะฮะ
นักท่องเที่ยวพากันมาฟังพากันมาลองด้วย
นี่หนูน้อยคนนี้เกิดเป็นเสียงไหมลูก
อันนี้ฝีมือคุณลุงนะครับนี่ฝีมือคุณลุงนะครับ
คุณลุงบอกว่าเป็นชาวกรุงเทพหลังเกษียณก็จะไปเล่นดนตรีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
เริ่มแรกเนี่ยเห็นในทีวีจากนั้นหัดเล่น หัดเล่นเองนะฮะ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนก็สามารถที่จะแบบว่าทดลองว่าเอ๊ะเสียงไหนเทียบเคียงกับโน้ตไหนนะฮะ
จนกระทั่งเล่นเป็นเพลงได้นะครับ
เนื่องจากมีพื้นฐานคุณลุงแกเคยเล่นเมาส์ออร์แกนมาก่อน อืม
ก็จะมีพื้นฐานแล้วว่าเสียงของกุญแจซอนกุญแจฟาอันไหนเป็นคีย์อันไหนเป็นโน้ตอันไหนเป็นอะไรเนี่ยค่ะ
ก็จะเล่นได้นะครับปัจจุบันเนี่ยคุณลุงเล่นได้เจ็ดสิบเพลงแล้วนะ
รวมทั้งเพลงพระราชนิพนธ์อีกหลายเพลงเช่นเพลงชะตาชีวิตเพลงใกล้รุ่ง
ซึ่งช่วงนี้มาเล่นที่จังหวัดเชียงใหม่ประมาณ๑สัปดาห์
จากนั้นเดี๋ยวกลับมากรุงเทพก็ที่ทำไปก็เพื่อเป็นการคลายเหงาของตัวท่านเองด้วย
แล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้และที่สำคัญสร้างความสุขให้คนฟังด้วยนะครับ
คุณลุงก็คุณเล่นเปียโนไง
ผมเล่นเปียโนคุณลุงเล่นแก้วบรันดี

แก้วบรันดีต่างเนี่ยเขาต้องแบบ
ไซส์ของแก้ว ปริมาณน้ำที่เติมก็เออ
หนาความบางอะไรอย่างนี้นะ
น้ำหนักมือพริ้วไหวใส่ลีลา
ใช่ว่าเราจะไปวนแล้วเกิดเสียงได้ไม่ใช่นะครับ